ก้ำกึ่งกึ่งคล้ายๆกับที่อนาคตใหม่จะต้องพูด
เพราะว่าดูทรงอนาคตใหม่นี่แบบว่า น่าจะเสียเสียงในทุนบานเลยค่ะ
ครับก็ถ้าคำถามที่เกี่ยวกับว่านโยบายเกี่ยวกับการเกษตร
และอะไรที่จะสามารถทำได้ทันที
ที่จะเป็นให้ทวงได้ค่ะครับนโยบายเกษตรก้าวหน้าของพรรคอนาคตใหม่เนี่ย
มันมีหลายตัวมากแต่สองตัวหลักๆที่ผมมองว่า

ก็คืออันแรกคือเรื่องเกี่ยวกับระบบผูกขาด

เรื่องระบบการผูกขาดเนี่ยผมคิดว่าการทลายการผูกขาดเนี่ย

มันไม่ได้อยู่ที่ว่าจะทำได้หรือทำไม่ได้
มันติดขัดว่ากลไกรัฐอะไรต่าง

ถ้าคุณมีเจตจำนงกระทำเนี่ยมันแก้ง่ายนิดเดียวนะครับ
ก็คือกฎหมายไหนที่มันสร้างล็อกในการผูกขาดไว้
ก็ไปเลิกมันซะนะครับก็จะกลับมาทำได้แล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นที่ผ่านมามันอยู่ที่เจตจำนงเท่านั้น

ผมเรียนว่าในภาคการเกษตรเนี่ยตั้งแต่เรื่องวัตถุดิบ

มันผูกขาดมามากผูกขาดจนเหลือเชื่อ
ขณะที่ว่าเกษตรกรคนหนึ่งอยากจะมีทำปุ๋ยของตัวเองขึ้นมา
ทำไมมันยากเย็นแสนเข็นนี้ต้องติดเรื่องใบอนุญาตอะไรต่างๆ

แล้วเราก็จะเห็นยักษ์ใหญ่ไม่กี่เจ้าที่ผูกขาดเรื่องปุ๋ยไว้
เรื่องเมล็ดพันธุ์เอาไว้นะครับเอ่อ

จะเป็นไปได้ไหมถ้าจะยกเลิกระบบนี้

วันหนึ่งคุณสามารถเป็นผู้ส่งออกได้รวบรวมกลุ่มกันเล็ก

พรรคอนาคตใหม่เรามีผู้สมัครสอสอ
ทั้งแบบบัญชีรายชื่อและแบบแบ่งเขต
ที่เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่และเป็นผู้ประกอบการ
เรื่องการเกษตรรุ่นใหม่อยู่หลายคนทดลองทำกันมาแล้ว

อยู่ที่ว่าเจตจำนงจะทำหรือไม่เมื่อไหร่เท่านั้นเอง
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าทำได้เร็วทันทีก็คือเรื่องหนี้นะครับ
เมื่อกี้ผมให้ตัวเลขนิดหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับการปลดกับปรับ

ซึ่งถ้าเข้าไปมีอำนาจรัฐจะต้องเช็คกันอีกที
เพราะข้อมูลเรื่องนี้มันปิดมากไม่ค่อยยอมบอกกัน

การปลดได้เลยเนี่ยนะครับสำหรับเกษตรกรที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงไปแล้ว
เกษตรกรที่สูงอายุจนทำงานต่อไม่ไหว
และหมดศักยภาพในการชำระหนี้อย่างสิ้นเชิง
พวกนี้เราคำนวณแล้วเนี่ยน่าจะใช้อยู่ประมาณ ห้าพัน ล้านบาท

ก็สิ่งที่เรายืนยันว่าทำได้เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมา
รัฐบาลเคยเทงบประมาณมหาศาล
เพื่อช่วยธุรกิจบางธุรกิจหลายครั้งนะครับ
อย่างตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือตอนสถาบันการเงิน
ใช้ไป หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาท
แต่พอถ้ามาทำภาคการเกษตรนี่มันก็ต้องทำได้เหมือนกัน
มันอยู่ที่ว่าเราจะจัดสรรวางนโยบายเรื่องไหนเอาไว้นะครับ
ผมเรียนว่า ถ้าเราไม่ฟื้นชีวิตเขาขึ้นมาก่อนเนี่ย
เรื่องเกษตรก้าวหน้าที่จะเปลี่ยนให้เขากลายเป็นเท่าแก่
หรือเกษตรกรรุ่นหลังๆที่จะมาต่อเนี่ยนะครับมันไปต่อไม่ได้นะครับ
ส่วนปรับปรับเนี่ยนะครับคำนวณกันไว้เนี่ยนะครับ
จะใช้วิธีใดนะครับมันมีได้ตั้งแต่การพัก
มีตั้งแต่การลดดอกเบี้ยมีกันตั้งแต่เวฟดอกเบี้ยให้
อันนี้ต้องเจรจากันเป็นรายกรณีกรณีไปนะครับ
คำนวณแล้วเนี่ยเงินที่ใช้อยู่ในการปรับโครงสร้างหนี้เนี่ย

แต่ถามว่าการปรับโครงสร้างหนี้สิ่งที่ได้มา
มันไม่ใช่เอาเงินหนึ่งแสนล้านบาทไปละลายน้ำ
แต่มันได้เกษตรกรกลับมาที่มีกำลังความสามารถ
ในการกลับมาผลิตใหม่กลับมามีรายได้ได้ใหม่นะครับ
ทั้งสองตัวนี้ผมคิดว่าทำได้เร็วทันที
ส่วนการเปลี่ยนสถานะให้เกษตรกรได้กลายเป็นผู้ประกอบการมากขึ้น
มีอำนาจในการกำหนดราคามากยิ่งขึ้น
เนี่ยนะครับอันนี้อาจจะต้องใช้เวลานะครับ ใช้เวลา ค่ะ
เพื่อจะเปลี่ยนวิธีคิดของเกษตรกรด้วยนะครับ
แต่พรรคอนาคตใหม่ยืนยันว่าเราจะเริ่มทดลองทำกันเอง

แม้เราจะยังไม่ได้มีกระทรวงเกษตรอยู่ในการครอบในการบริหารของเรานะครับ
เราจะผลักดันนะครับกันภายในพรรคนะครับ
ให้สมาชิกพรรคนะครับ ตั้งนะครับวิสาหกิจเพื่อสังคมของตนเองขึ้นมา
เป็นเครือข่ายของสมาชิกพรรคเรา ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรก็คือ
ที่ภาคใต้นะครับเราจะให้สมาชิกพรรคของเรารวมตัวกัน
ที่ทำสวนยางทำปาล์มนะครับเกาะกลุ่มรวมตัวกัน
และสนับสนุนให้สร้างโรงงานแปรรูป
ที่อีสานนะครับเราเล็งเป้าหมายไว้อยู่ที่สุรินทร์นะครับ
จะทำโรงงานอบข้าวของ สมาชิกพรรคกันเองขึ้นมานะครับ ค่ะ ค่ะ
สิ่งนี้จะเป็นตัวทดลองโมเดลนโยบายของพรรคอนาคตใหม่ด้วย
ยามที่ยังไม่ได้เป็นรัฐบาล
ยังไม่ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการเกษตร
หรือว่ายังไม่ได้เข้าไปมีอำนาจรัฐนะครับ
อาจารย์ขอเสริมนิดแต่ต้องสั้นเท่านั้นนะคะ
ที่บอกว่าจะแก้ระบบผูกขาดซึ่งมันต้องแก้กฎหมายครับ

แน่นอนที่สุดครับแน่นอนที่สุดผมคิดว่าแน่นอนที่สุดมันทำไมฐานเสียงเลยนะคะ
คุยกับท่านกรและผมว่าคุยกับหลายท่านในที่นี้ผมว่าบน เวทีนี้ บนเวทีนี้นะครับ บนเวทีนี้เนี่ยนะครับ จริงๆจริงๆนะคุณจอมขวัญ อ่า เห็น ด้วยกันหมดอะตั้งรัฐบาลเลยค่ะ ผมคิด ว่า สิ่งหนึ่ง สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับใน เชิญ ค่ะเชิญค่ะอาจารย์ โอ้โอ้ใช่ใช่อาเชิญอาจารย์ปิยบุตรค่ะสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยนะครับแล้วมันเป็นมิติใหม่จริงๆนะครับแม้ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันจะดูขมุกขมัวกับกฎกติกาอะไรก็ไม่รู้แปลกประหลาดเต็มไปหมด
แน่นอนที่สุดผมคิดว่าแน่นอนที่สุดผมคิดว่าแน่นอนที่สุดผมคิดว่าแน่นอนที่สุดผมคิดว่าแน่นอนที่สุดผมคิดว่าแน่นอนที่สุดผมคิดว่าแน่นอนที่สุดผมคิดว่าแน่นอนที่สุดผมคิดว่าแน่นอนที่สุดผมคิดว่าแน่นอนที่สุดผมคิดว่าแน่นอนที่สุดผมคิดว่าแ
เลยเช่นเรื่องทลายทุนผูกขาดผมว่าทุกพรรคคิดเรื่องนี้หมด ค่ะ อาจารย์ งั้นเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเรากลับมาหล่อๆปิดท้าย นี่ เพราะว่าทุกพรรคอาจจะอยากพูด ครับ ครับ